เอ๊ะอะบินไปเที่ยวนิวยอร์กอยู่ตลอดเลยนะคะ
ออนิวยอร์กมันมีอะไรดีนักหนา

หนุ่มคนสนิทของเธอเนี่ยอยู่ที่นั่นนี่นะ

แต่ใครจะไปเชื่อล่ะคะเพราะว่าไปบ่อยขนาดนี้
แถมมีภาพมาให้เราได้ดูกันอีกด้วยนะคะ
อะสาวโมจะว่ายังไงไปฟังกันจ้า
ก็ชอบค่ะเป็นเมืองที่ชอบสนุกค่ะ
มันมีอะไรที่ชอบเยอะอะค่ะที่นั่นก็เลย
สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงโมก็มีเพื่อนอยู่เยอะค่ะ

เจอเจอค่ะก็ไปกินข้าวไปเที่ยวบ้าง
แต่ว่าก็ต้องแชร์หลายกลุ่มค่ะเพราะว่ามีเพื่อนหลายกลุ่มมาก
มันมีความคืบหน้าอะไรอย่างนี้ไหมเรื่องความสัมพันธ์
จริงเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ได้มีไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะ
ก็แค่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจอะค่ะ
คาดหวังอะไรอยู่แล้วกับเรื่องแบบนี้ค่ะ
ก็เรื่อยมีความสุขก็มีไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สนิทกัน ดีเหมือนเดิม เออเขาก็สนิท
อะไรดีอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ